ครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะเป็นเหตุสลดจากพิษ
รักแรงหึงอีกแล้วนะครับคือมีผู้ชายคนนึงบอกว่าแฟนสาว
เนี่ยปันใจมีชายอื่นก็เลยใช้มีดแทงเขาจนเสียชีวิตอืม
จากนั้นก็ใช้มีดเนี่ยแทงตัวเองหวังจะตายตาม

แต่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านงามเจริญสามในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
สพนปลือไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตนะครับคือนางสาวอภิญญาสิริจันดาอายุสามสิบเก้าปี
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอกที่แขนซ้ายที่หัวเข่าซ้ายด้วย
ใกล้กันก็มีนายธีรศักดิ์นาคเปรมอายุยี่สิบเก้าที่เป็นแฟนของเขาเนี่ย
นอนกอดร่างของนางสาวอภิญญาอยู่ ในสภาพหายใจรวยรินบาดเจ็บสาหัส
มีบาดแผลถูกแทงที่หัวไหล่ที่คอแล้วก็ที่หน้าอกด้วย
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบังละมุงนะครับ
จากการตรวจสอบในจุดเกิดเหตุมีมีดปลายแหลมพร้อมกับคราบเลือดเนี่ย
ตกอยู่นะครับนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยได้ตรวจสอบนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างในพื้นที่จุดเกิดเหตุไป
แล้วก็พบว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นคือฝ่ายชายก็คือนายธีรศักดิ์
แทงฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนสาวของเขาก็คือนางสาวอภิญญา
จนเสียชีวิตแล้วก็ใช้มีดเล่มเดียวกัน มาแทงตัวเอง
หวังว่าจะฆ่าตัวตายตามแต่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัส
สาเหตุคาดว่าสืบเนื่องมาจากเรื่องหึงหวงนะฮะ
ทีนี้ค่ะเราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปที่สพนปลือนะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
แล้วก็ขอนำเอกสารต่างเนี่ยรายละเอียดต่างเพื่อไปรับศพนางสาวอภิญญาที่นิติเวชโรงพยาบาลบางละมุง
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตพูดคุยกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะคะนางสาวนรมน
ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะคือเธอเนี่ยอยู่บ้านคนละหลังกับน้องสาว
ส่วนน้องเขยเนี่ยนะก็คบหากับน้องสาวสัก สามสี่ ปีได้ อยู่กันสองคนนะคะที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ที่ผ่านมาไม่เคยรู้ว่าทั้งคู่มีความขัดแย้งอะไรกันช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียน้องสาวไปแบบนี้ มันก็เสียใจอะเนาะมันก็ช็อกอะมันกระทันหันแล้วมันมันโหดเกิน
ไปมันทำกันขนาดเนี้ยเนอะก็คนคนหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยเรื่องส่วนตัวพูดเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ ที่นี่ปกติเขาทะเลาะมีปาก
ด้านนายกรกันอายุสี่สิบแปดปีเป็นอาเขยของผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพนปลือ
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุนะคะตัวนายธีรศักดิ์โทรศัพท์ไปหาประมาณสักสี่ทุ่มยี่สิบสามนาที
คุยกันแบบสั้นมากเขาบอกว่าคุยกันแค่ยี่สิบเอ็ดวินาที

ฆ่าเขาแล้วช่วยมาเก็บศพเมียด้วย
แล้วก็ได้ยินเสียงนายธีรศักดิ์ร้องด้วยความเจ็บปวด
หลังจากรับสายเขาก็ตกใจมากนะคะก็รีบไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
หลานชายนอนหายใจรวยรินจมกองเลือดอยู่ในบ้าน
ส่วนศพของฝ่ายหญิงก็นอนอยู่ที่พื้นค่ะ
ปมก่อเหตุก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องหึงหวง
เนื่องจากว่าก่อนวันเกิดเหตุนะคะ
หลานชายมาบอกว่าเนี่ยฝ่ายหญิงมีคนอื่น
แล้วก็มาขออยู่ด้วยกันสามคน
หลานชายก็เสียใจมากและรับไม่ได้

ว่าเขาพูดเอาไว้แบบนี้ก่อนที่จะก่อเหตุ
ผู้หญิงว่าจะอยู่ด้วยกันสามคน
แกยอมรับไหมอะไรประมาณนี้
ครับแล้วอยู่ผมก็ได้ยินแค่นั้นนะครับ
แต่ว่าวันที่เขาไปวันนั้นที่เขาไปตามเจอ
เขากลับมาปรับทุกข์กับอาเขาว่า

ทั้งหึงหวงทั้งขาดความอบอุ่น

แต่ส่วนมากเรื่องพวกนี้เขาจะมาปรึกษาผมหรอก
ด้านอาของผู้ก่อเหตุค่ะนางน้อยอายุสี่สิบ
นางน้อยก็บอกแบบนี้นะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุหลานมาบอกจริง
ว่าภรรยาเนี่ยขอเช่าห้องอยู่ใกล้ที่ทำงานที่จังหวัดระยองนะ
หลานก็เลยสงสัยขับรถตามไปแอบดู

ว่าฝ่ายหญิงมีผู้ชายคนอื่น
เห็นฝ่ายหญิงขับรถออกจากโรงงาน

ก็เลยขับรถตามไปดูแต่มันคลาดกัน
หลังจากนั้นคืนเดียว

แล้วก็จับได้ว่ามีผู้ชายคนใหม่
วันเกิดเหตุเหมือนกับนัดเคลียร์ใจกัน
แล้วมันเคลียร์ไม่ได้เลยเกิดเหตุสลดขึ้น พอเขากลับมาแล้วเขามาเรียกที่เนี่ย ตอนห้าทุ่มครึ่ง เขามาเรียกว่า ปูมัน ทิ้งผมแล้ว เขาก็นั่งเล่าให้ฟังว่า
ผมไปจับได้แต่ผมตามไม่ทัน รถผมติดไฟแดง เขาก็มาร้องไห้ เขาก็ไม่บอกว่าผมจะฆ่ามันอย่างนู้นอย่างนี้

เพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยพูดกันอยู่แล้ว

เขาบอกว่าเขานอนรอเมียเขาทุกคืน

ส่วนอาการบาดเจ็บของผู้ก่อเหตุ
ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ

เพราะโอกาสรอดมันมีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้ารอดก็อาจจะต้องติดเตียงตลอดไป
อะค่ะ อ่าคือมุมหนึ่ง
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝ่ายหญิงเขาด้วยนะฮะ

เกี่ยวกับมูลเหตุสาเหตุที่เกิดขึ้น

ก็เหมือนกับที่มีเวลามีข่าวทำนองนี้

โอกาสรอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

วันนี้เราลงพื้นที่ไปอีกครั้งนะครับ

วันนี้ไม่มีใครนะฮะบ้านนี้ล็อกหมดนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าที่ผ่านมา
สองคนนี้คือคนเจ็บกับคนตายเนี่ย

ช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันแล้วมีญาติฝั่งคนตายที่พักอยู่ใกล้ๆเนี่ยตะโกนเสียงดังออกมาบอกคนแทงกันตาย

แล้วก็รีบมาดูมาช่วยกัน

ที่เป็นคนก่อเหตุคือนายธีรศักดิ์เนี่ยได้แชทคุยกันเมื่อสิบห้ามกราคม วันนั้นเนี่ย
ฝ่ายชายเนี่ย มีการสนทนาแล้วก็ แชทไลน์ไปตอน สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เหมือนกับ
ลักษณะถามด้วยนะว่าทำอะไรอยู่เลิกงานแล้วให้กลับห้องนะอย่าไปดื่มเหล้า
เยอะให้ดูแลตัวเองดี ฝ่ายหญิงก็ตอบมาเป็นสติ๊กเกอร์โอเคนี่นะฮะ สิบห้านาฬิกาห้า
นาทีนายธีรศักดิ์คนก่อเหตุ ก็ไลน์ไปหาอีกนะครับหาอภิญญาที่เป็นแฟน
ของเขาส่งข้อความไปหา ประมาณว่าให้พักผ่อนบ้างนะอย่าไปนัดเพื่อนกิน
เหล้า ฝ่ายหญิงก็ตอบกลับมาเป็นสติ๊กเกอร์โอเค จนช่วงค่ำนายธีรศักดิ์ก็
ถามไปอีกบอกเลิกงานหรือยังนะถามว่ามีตังค์ร้อยหนึ่งไหม
ส่วนทางฝั่งของอภิญญาฝ่ายหญิงก็ตอบกลับมาบอกไม่มี
ให้ไปขอคนจีนกดน้ำยี่สิบบาทน้ำอัดลมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับจน
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที ลักษณะเหมือนกับนายธีรศักดิ์เนี่ย
พยายามโทรไปหาทางไลน์นะโทรไปหาหลายสาย แต่ไม่มีการรับสาย คาดว่าช่วง

ฝ่ายชายอาจจะเกิดอาการหึงหวงอะไรขึ้นมานะครับ ทีมข่าวของเราได้
รับภาพการสนทนาทางแชทไลน์
เมื่อสักครู่นี้อันนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยคือนายธีรศักดิ์กับแฟนของ
เขาที่เขาแทงจนเสียชีวิตก็คือนางสาวอภิญญา เราได้ข้อความ
นายธีรศักดิ์คนก่อเหตุส่งข้อความไปคุยกับรุ่นน้องที่ชื่อ
อาม คุยกันในวันเกิดเหตุก่อนจะก่อเหตุนั่นแหละ ตั้งแต่
นาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับวันที่สิบหกมกราคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
คือลักษณะรุ่นน้องก็ให้กำลังใจนะประมาณว่าเออเริ่มต้นใหม่ก็
ได้ นะแต่เขาก็พยายามบอกว่าเขารับไม่ได้ นะบอกรับไม่ได้ไม่เคยเจ็บขนาดนี้
เจ็บปวดจริงไม่มีแรงจะสู้ต่อรุ่นน้องที่ชื่ออาร์มก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ
คุยไปยันนู่นอะสิบเอ็ดโมงนะ คือนายธีรศักดิ์เนี่ยตอนสิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที
บอกกับรุ่นน้องที่ไลน์ไปบอกเดี๋ยวตอนเย็นจะเคลียร์ให้มันจบ
ค่ะรุ่นน้องก็ตอบกลับมาว่าเฮ้ยต้องอย่าไปทำอย่างนั้น
ตัวนายธีรศักดิ์ก็บอกทำใจไม่ได้จะไม่ยอมเสียเข้าไป
วันนี้จะคุยให้รู้เรื่องนี่ประมาณอย่างนี้นะฮะ
นั่นแสดงว่ามีคนพยายามเตือนสติเขาแล้ว ใช่ค่ะ
บอกเริ่มต้นใหม่ก็ได้ นะอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดี ค่ะ
อย่าไปทำอะไรแบบนั้นอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดี
อย่าไปทำบ้าต้องยอมรับมันต้องทำใจ

ถ้าย้อนไปเมื่อสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยฮะวันส่งท้ายปีหกสี่เนี่ย
โพสต์คลิปวีดีโอคู่กับนางสาวอภิญญา
แล้วมีกราฟิกนี่ฮะเป็นรูปหัวใจแบบนี้มีข้อความบอกสุขสรรค์วันปีใหม่
อะไรที่ไม่ดีให้มันผ่านไปนะขอให้เริ่มต้นใหม่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน โพสต์ภาพนิ่งเป็นภาพคู่
ระหว่างตัวเองกับนางสาวอภิญญานะครับ
แล้วก็มีข้อความบอกความหวังความฝันมันศูนย์สลาย
เมื่อไม่มีเธออยู่ข้างกายก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร

มีข้อความที่ลักษณะเหมือนกับตัดเพาะในความรัก
เรื่องของความสัมพันธ์ต่างบอกมีพบก็ต้องมีจาก
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะที่สำคัญเนี่ยนายธีรศักดิ์เนี่ย
ได้ระบุข้อความบอกว่ารูปนี้คงเป็นรูปสุดท้ายที่เราสองคนได้ถ่ายภาพด้วยกัน
จะเก็บมันเอาไว้ในใจตลอดไป
เอาไว้เตือนใจว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน
คือถ้าดูข้อความบอกว่านี่เป็นรูปสุดท้ายจะเก็บเอาไว้เอาไว้ในใจ
เอาไว้เตือนใจว่าครั้งหนึ่งเคยรักกันเนี่ย

ไปก่อเหตุเนี่ยฮะบอกว่าจะไปเคลียร์ไปเคลียร์เขาเนี่ย

แล้วแทงตัวเอง หวังจะฆ่าตัวตายตามแต่ว่าตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
นายธีรศักดิ์เนี่ยนะยังแชร์เพลงอัลบั้ม

มีความเคลื่อนไหวทางเฟซบุ๊กอะไรต่างนานานะครับ
ทางฝั่งของนางสาวพิญญานะครับที่ถูกแทงเสียชีวิต
ในเฟซบุ๊กเนี่ยพบว่าหลังเกิดเหตุลูกสาวของนางสาวอภิญญาได้โพสต์

ผ่านโทรศัพท์มือถือของตัวของผู้ตายนั่นแหละนะครับ
ระบุข้อความบอกว่าลูกโพสต์นะคะ
ตอนนี้แม่เสียแล้วค่ะแม่ไม่อยู่แล้ว
ก็มีคนเข้ามาแสดงความเสียใจ
แล้วก็ให้กำลังใจลูกสาวของผู้ตายกันเป็นจำนวนมาก

ญาติก็ไปรับจากนิติเวชโรงพยาบาลบังละมุง

ที่วัดเขามะกอกอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ดูสิคะนี่คือความสูญเสียที่คนในครอบครัวเขาร้องไห้กันแทบขาดใจ
แม่ของผู้เสียชีวิตเป็นแม่ชีนะคะ ครับ
ลูกสาวคนโตนางสาวบันทิตาอายุสิบแปด
แล้วก็มีลูกชายคนเล็กอายุสิบห้าค่ะ
มายืนรอรับศพแม่คุณผู้ชม
แล้วก็ร้องไห้กอดกันร้องไห้
วินาทีที่เห็นศพแม่ห่อผ้าขาวแล้วก็นำลงมาจากรถกู้ภัย

ลูกสาวลูกชายเขากอดกันร้องไห้
ตัวลูกสาวคนโตบอกว่าเสียใจและทำใจไม่ได้อะค่ะ

ที่ผ่านมาเธอกับแม่ไม่ค่อยได้เจอกัน

แต่เธอรักแม่นะคิดถึงแม่
มีหลายอย่างที่อยากทำตามความฝันเพื่อแม่ค่ะ
ก็ผิดหวังกับเขาเพราะว่าเขาก็ดูเป็นคนที่รักแม่หนูมาก

คือเขาก็รู้ว่าแม่หนูมีลูกมีครอบครัวมีภาระหน้าที่ที่เขายังต้องทำ
เขารู้ว่าแม่หนูยังต้อง
อ่าเขาเรียกว่านะส่งส่ง

ใช่ค่ะอย่างแม่หนูเขาก็ยังไม่อยากรีบไปด้วย
เพราะเขายังบอกกับเพื่อนเขาเลยว่าตอนหนูไปอ่านเมสเซจเขานะคะว่าเขาอยาก
เติบโตเขาอยากส่งหนูเรียนให้มากกว่านี้ ก็ ก็เขามาทำแบบนี้เขาก็ดับดับฝันสลายของหนูกับแม่ไปด้วยก็ยังคิดถึงแม่อยู่เพราะว่าใครจะไปคิดว่าแม่
จะไปเร็วขนาดนี้แล้วไปแล้วไปแบบที่หนูยังไม่ได้คุยกับแม่เลย คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ภาพแชทการพูดคุยกันทาง เฟซบุ๊ก
ระหว่างลูกสาวกับคุณแม่
เนี่ยค่ะเป็นข้อความที่ลูกสาวส่งไปหาแม่นะคะ
บอกว่าแม่อยากกินชานมไข่มุก

ตอนที่ไปซื้อมาหนูโดนน้องเอาไปกินจนหมด

เนี่ยนะคะส่งไปหลายข้อความมาก แต่แม่ไม่ได้ตอบ เนี่ยค่ะ แม่ไม่ได้ตอบกลับ
จนกระทั่งมันก็เกิดเรื่องอะนะคะ
ลูกสาวก็ส่งข้อความไปบอกแม่
ตอนตีสี่สามสิบเก้านาทีว่าคิดถึง
คำว่าคิดถึงอันนี้มันคือข้อความที่ลูกสาวรู้ข่าวแล้วไงคะ
ครับว่าแม่ถูกแทงตาย
ว่าข้อความที่ส่งไป แม่ไม่ได้ตอบ เพราะว่าแม่ถูกฆ่าตาย
ลูกสาวก็เลยส่งข้อความไปทิ้งเอาไว้ว่าคิดถึงแบบนี้
สำหรับศพของผู้เสียชีวิตวันนี้จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกค่ะ
มีการชาปนกิจในวันพระฤหัสบดีนี้นะคะ
ด้านคดีความตำรวจก็ต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องอีกหลายปากเลย
ทั้งฝั่งของผู้เสียชีวิตและทางฝั่งของผู้ก่อเหตุ
ที่โรงพยาบาลบางละมุงชนบุรีก็ต้องรอก่อนรอให้อาการดีขึ้น
ซึ่งไม่รู้ว่าอาการจะดีขึ้นหรือเปล่าเพราะคุณหมอบอกโอกาสรอดแค่ยี่สิบเปอร์เซ็น
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ติดเตียงไปตลอดชีวิต
นี่แหละฮะคือจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบาดหมาง
หรือว่าจะเรื่องหึงหวงก็แล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาชีวิตใครนะ

เพราะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ว่าจากไปแล้วเขาหายไปแค่คนเดียวนะฮะ
พ่อแม่ลูกเมียเขาอีกคนข้างหลังของเขาอีกนะฮะ

ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ในพื้นที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ขับเข้ามาตามถนนในหมู่บ้านเนี่ยสิบหกมกราคมประมาณยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาที
นี่ฮะ นี่คือรถของนางสาวอภิญญาผู้ตายนะครับที่ขับเข้ามาในหมู่บ้านแล้วไปจอดที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุ
ก็คงจะเป็นวันที่นายธีรศักดิ์เขาบอกว่าเขาจะเคลียร์ให้จบอะ

เนี่ยฮะ สุดท้ายเนี่ยพอเข้าไปในบ้าน ก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วนายธีรศักดิ์ก็ใช้มีดแทงนางสาวอภิญญาจนเสียชีวิต ก่อนจะแทงตัวเอง

น่าจะหวังฆ่าตัวตายตามแต่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
นี่เป็นภาพสุดท้ายนะฮะที่นางสาวอภิญญาเนี่ยขับรถเข้ามาที่บ้านหลังเกิดเหตุ